มาดูข่าวแรกนี้ก่อนเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
เหตุเพลิงไหม้ระทึกเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
บริษัทกล่องโฟมถูกเพลิงไหม้แล้วก็เผารถกระบะที่รับส่งของอีกเจ็ดคัน
เขาบอกว่าเสียหายหลายล้านเลยคุณรถดับเพลิงเนี่ยไปเป็นสิบคันเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นช่วงประมาณตีห้าครึ่งครับ
ตำรวจสพพานทองได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้ภายในบริษัท
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบนะฮะพร้อมกับรถดับเพลิงจากเทศบาลอบตอบจ.
รถดับเพลิงของนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครซิตี้ชมบุรีรวมแล้วกว่า สิบเจ็ด คันคุณ
เพราะเพลิงมันลุกไหม้อย่างหนักเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานผลิตกล่องโฟมเนื้อที่ประมาณห้าไร่
เป็นโกดังเก็บสินค้าสามโกดังไฟลุกไหม้โกดังด้านขวามือนะครับ
บรรทุกสินค้าที่มีทั้งกล่องโฟมกล่องใส่อาหาร

คุณวอดทั้งหมดเลยรถทั้งเจ็ดคันนะฮะวอดเหลือแต่ซากเลยนะครับ
จากนั้นไฟลุกลามอย่างรวดเร็วแล้วก็ลามเข้าไปภายในโรงงาน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับเพลิง

ก็มีเสียงระเบิดจากถังแก๊สเป็นระยะ

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

ที่มารอรับสินค้าเสียหายไปเจ็ดคัน

ซึ่งภายในมีสินค้าเป็นกล่องโฟมใส่อาหาร
และแก้วน้ำพลาสติกถูกเพลิงไหม้เสียหายจนหมด
คุณมันเป็นวัสดุชิ้นดีนะ
ในการที่จะทำให้เพลิงนั้นลุกลามนะครับ

มีพนักงานจะเข้ามาเอารถกระบะไปส่งของ

จึงรีบเอาถังสารเคมีไปช่วยกันดับ
แต่ทีนี้ไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
ถังสารเคมีเอาไม่อยู่นะครับ

แล้วก็แจ้งดับเพลิงให้มาช่วยนะครับ
ทีนี้มีการสอบถามคนขับรถกระบะ

เขาก็เปิดเผยบอกว่าผมมาจอดเรียงรถกระบะไว้ตรงนี้
เพื่อสแกนลายนิ้วมือจะเข้าไปด้านในของบริษัท
พอออกมาเห็นรถคันแรกริมสุดเนี่ย

เพราะว่าในช่วงนั้นมีลมกระโชกแรงนะครับ
ทีนี้รีบกันเลยรีบในการเอาถังสารเคมีเนี่ย

แล้วก็ยืนยันบอกว่าในรถกระบะแต่ละคัน
มันไม่ได้มีวัสดุกล่องโฟมเลยคุณ
เพราะว่ายังไม่ได้รับสินค้าเลยนะครับ

ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ที่ไฟมันลุกพลึบมาจากรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจได้เก็บภาพในที่เกิดเหตุ
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภาคสอง
มาตรวจสอบสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
แล้วก็จะให้เจ้าของบริษัทมาร่วมในการตรวจสอบด้วย
แล้วจะมีการขอดูกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะครับ